เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่มือปราบสัมภเวษีอย่างเดียวแล้ว
เขาเป็นมือปราบทุกเรื่องที่มีการหลอกลวงประชาชนดีกว่า ครับ
หมอปลาบุกบริษัทช่อกงเงิน ลั่นสนั่นรู้จักรัฐมนตรี ค่ะ
หมายถึงคนที่หลอกลวง บอกพวกผมทำงานกับรัฐมนตรี
นี่แหละครับเมื่อวานนี้ทีมงานหมอปลากับทนายภัยศาล
ก็ได้รับเรื่องราวร้องเรียนจากผู้เสียหาย
บุกไปบุกไปที่บริษัทแห่งนี้ปรากฏว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยถามหมอปลามายุ่งอะไร

อ่าทำยังไงนะทำยังไงลองดูครับ
ยิงความหัวหัวยิงความหัว

มึงว่าผัวกูเหรอ

โอ้ย พอน้อง

ไม่เอาไม่เอา พอครับ

วาดมือตบเป็นวอเล็กบอลเลย
แล้วก็กระโดดถีบเป็นเทควันโดเลย

คุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลา
นะครับไปตบแล้วก็ตามไปถีบ

ในลงนี่เป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงและหลอกลวงประชาชน
ถูกตำรวจจับตัวไว้นะครับที่โรงพักบ้านแพ้ว
คุณน้ำฟ้าเนี่ยกระโดดตบหัวแล้วถีบเลยนะ
จนในล้งต้องวิ่งหนีเซธลานะฮะ
เกือบจะล้มใส่รถยนต์ด้วยเมื่อกี้นี้
สาเหตุที่คุณน้ำฟ้าเนี่ยเข้าไปซัดในลงแบบนั้น
เพราะว่าโมโหในล้งมาตะโกนด่าหมอปลา
ว่ามายุ่งเรื่องนี้ทำไมเอาลองฟังดูครับ
บางคนล้มละลายเลยนะ และบางคนลูกจะไปเรียนไม่ได้เรียนหนังสือนะ
คือแบบมันมันเกินเป็นจุดเนี้ยแล้วที่สำ
คัญคือประเด็นหนักที่สุดเลยอะมาด่าผัว โอ้โหพอบวกสองเรื่องกับไม่ไหวแล้วไอ้เจอกูแน่เมื่อกี้บอกขึ้นแล้วว่าถ้ามันลงรถแล้วกูไม่ต่อยมึงเรียกกูหมาเลย โอ้โหนี่แหละ
ประเด็นหลังนี่แหละ คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ยหมอปลาได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มคนตั้งบริษัทขึ้นมาอ้างว่าเป็นบริษัทต่างชาติมีเงินลงทุนเป็นหมื่นล้านอะ
ไปหลอกชาวบ้านครับบอกรู้จักกับนักการเมืองนะรู้จักรัฐมนตรีนะมามามาลงทุนอสังหาริมทรัพย์นี่มานะฮะ
แล้วจะได้รับเงินปันผล แล้วก็ยังไปหลอกชาวบ้านบอกว่าจะได้ค่าในหน้าถึง ห้าสิบ ล้านบาทครับ
โดยลูกค้าเนี่ยต้องจ่ายค่าประเมินก่อนนะดอมสนใจไหม
เออน่าสนนะ ครับ อ่าพอถึงเว ลาเดี๋ยวจะจ่ายเช็คให้ลูกค้า
พอมีคนร่วมลงทุนจริงเนี่ยปรากฏว่าบริษัทไม่จ่าย นะฮะบริษัทไม่จ่ายเงินให้ผู้ร่วมลงทุน
นี่ก็ตามสเต็ปเลยนะเนี่ย หลอกลวงอ่ามีคนถูกหลอกทั่วประเทศครับคุณผู้ชมฮะทั่วประเทศ
มูลค่าความเสียหายรู้ไหมรวมๆแล้วเท่าไหร่เป็นพันล้านบาทครับ อืม
ไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านแพ้วฮะเมื่อวานนี้หมอปลาไปกับตำรวจบ้านแพ้ว
วางแผนการปิดล้อมจับกลุ่มนายเพชรกฤษชื่นชมอายุ ยี่สิบหก ปี
แล้วก็นายธีรวัตรวิสุทธิแพทย์อายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
ในความผิดฐานช่อกงแล้วก็หลอกลวงประชาชน
เข้าไปจับตัวทั้งสองคนเนี่ยคือผู้เสียหายที่เขามารอ
หรือถูกนัดมาเจรจาเนี่ยเขาทนไม่ไหวครับ
ทนไม่ไหวก็มาตบผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้น
ตำรวจต้องรีบพาไปเลยผู้ต้องหาเนี่ย

ไปสอบปากคำที่โรงพักบ้านแพ้ว

ใช่นี่แหละฮะเขาโกรธแค้นกันมากนะ

ผู้ต้องหาเบื้องต้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

หมอปลาบอกว่าโอ้โหวางแผนมานะครับ
บุกไปจับผู้ต้องหาเนี่ยหลายครั้งแล้วแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
หนึ่งในผู้ต้องหามันติดโควิด
มีการนัดรวมตัวกันวางแผนกับตำรวจสพบ้านแพ้วในครั้งนี้

อยากให้ผู้เสียหายรายอื่นออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
หมอปลาบอกไม่ต้องกลัวเป็นคดีแล้ว
ทนายภัยศาลก็ให้ข้อมูลเหมือนกันบอกว่ากลุ่มนี้นะ
ช่อกงทั่วประเทศมั่นใจว่าไม่มีใครจับได้
ทีมงานหมอปลากับทีมงานทนายภัยศาลวางแผนกัน
และที่สำคัญต้องขอขอบคุณตำรวจสพบ้านแพ้ว
ที่ช่วย ให้เ ขา ทำสำเร็จกันครับมูล ค่าความเสียหาย เนี่ยนับพัน ล้านบาทนะ ครับเกือบจะถึงหมื่น ล้านด้วยซ้ำแล้ว ค่ะ เพราะเราได้ข่าวอันนี้ยังไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะพอเขาก็จะมีการเคลียร์กับเจ้าหน้าที่บางคนเพื่อไม่ให้มีหมายจับเขา มีการฉ้อโกงนะทั้งประเทศนะครับมีทั้งภาคเหนือภาคใต้ภูเก็ตโดยเฉพาะเกาะสมุยทั้งเกาะนะมูลค่าความเสียหายเนี่ยนับพันล้านบาทนะครับเกือบจะถึงหมื่นล้านด้วยซ้ำแล้วก็มีการกล่าวอ้างผู้หลักผู้ใหญ่เช่นรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีสสนะครับ

เขาพูดเองนะฮะอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างที่ตัวผู้เสียหายมามาสอบข้อได้จริงกับทนายว่าเขาอ้างว่าใครก็จับเขาไม่ได้ จนสุดท้ายเนี่ยทางทีมงานนะครับหมอปลาทนายไพศาลนะครับทีมงานรายการผู้ผู้ทราบอภัยนี่แหละวางแผนกันนะครับจนหลุดไปรอบนึงจนครั้งนี้สำเร็จ คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบข้อมูลของบริษัท

เป็นห้องเช่าร้างแล้วย้ายไปอยู่ลาดพร้าว
แล้วบริษัทเนี่ยไม่มีการรายงานบัญชีมาสามปีแล้ว

ส่วนคนประเมินที่ดินก็เป็นพวกเดียวกับผู้ต้องหา
แล้วก็ไม่มีใบรับรองการประเมินด้วยนะ
จึงเป็นขบวนการช่อกงระดับประเทศ

ซึ่งตำรวจจะต้องขยายผลต่อ
ว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือไม่ครับ